ไม่เชื่ออย่ารบหลู่ในช่วงนี้นะครับ

จะพาตัวแม่ของวงการ makeup artist เมืองไทยมาในรายการเรา
ขอบอกว่าพี่คนนี้เกือบตายมาแล้ว

อีกสิ่งหนึ่งไปเขาใหญ่
ผีเกาะรถขึ้นไปไม่ได้หลับไม่ได้นอน

ซึ่งมาบอกเลยว่าถ้าไม่หยุดเล่นเนี่ย

ขอต้อนรับคุณกมลฉัดเสนฮะพี่มนต์ฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ สวัสดีครับ
คุณกมลฉัตรเสนขอต้อนรับสู่มูไนท์ฮะ

จริงแล้วพี่มนต์เนี่ยเป็น
ระยะการทำงานจะน้อยกว่าพี่ม้าสักประมาณปีสองปีค่ะ
คงไม่มีใครที่จะแก่กว่าพี่ม้าอีกแล้ว ไม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็น
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนแล้ว
เพียงแต่ว่าคุณม้าเขาจะเข้ามาทำงานก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็พี่ก็จะตามมา

เพราะสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะถ่ายแฟชั่นหรือถ่ายรูปหรือการแต่งงาน
หรือการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ย

จะไม่มีอาชีพนี้แบบโดยเฉพาะ
การที่รุ่นของพวกพี่เนี่ยจะเป็นเหมือนกับรุ่นผู้บุกเบิกก็ว่าได้
ของการที่จะให้คนเขายอมรับในวิชาในอาชีพนี้
เพราะฉะนั้นตอนวัยรุ่นเนี่ยในกลุ่มของพี่เนี่ยก็จะซ่ากันน่าดู
โอ้โหซ่าอยู่แล้วซ่ามากอะนะมดดำเนาะ

โอ้โหมาปะกันสักสิบกว่าคนขึ้นไปเนี่ยโอ้โห
ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จักอย่างมีคุณตัวกิรติชนลสิทธิ
ใช่มีคุณตัว คุณจอมเทียเตอร์

หลายท่านเลยค่ะที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงในตอนช่วงนี้นะคะ

ช่วงนั้นเราก็แค่เต็มที่ก็ยี่สิบ
ไปต้นๆน่ะนึกออกไหมแล้ว

ไปงานงานหนึ่งซึ่งเพื่อนที่เป็นเจ้าของที่ก็จองที่หมาย
เป็นคนพื้นที่อะเป็นคนพื้นที่ที่ปากช่องอะนะคะเขาก็ให้พวกเราเนี่ยไปเล่นการแสดงอันหนึ่งซึ่งสมัยก่อนตอนเด็กๆ
ก็ชอบแสดงออกนึกออกไหมในเพื่อนฝูงก็จะ
ชอบเล่นก็ซ้อมเต้นนี้กันสมัยก่อน
เจงกิสข่านใช่ไหมเพลงของ เจ ง เจงกิสข่านเต้น เจง เจง เจงกิสข่าน

สมัยก่อนเพื่อนเขาเป็นเขาเป็นคนปากช่องใช่ไหม

มีวงแกน X ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออ กป่ะ อ่า แกน X
เราก็ไปแล้วก็ไปเล่นขัดช่วงของ ที่ไหนฮะ

ปากช่อง ไม่ใช่ที่เขาใหญ่นะ ก็ทุกวันนี้ก็เป็นเขาใหญ่เอ๊ะ ไม่ใช่

เขาก็จัดให้เราไปนอนที่บ้านพัก
ครับแล้วยังไงฮะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น ก็กลางคืนนะ

เขาก็ให้พวกเราทั้งแก๊งเลย

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนก็พาขึ้นรถกระบะรถกระบะ

หนาวเลยอะทุกคนก็นั่งอยู่ในรถสองแถวนะฮะ

ร้องเพลงยมพบาลเจ้าขา

เพลงนี้เชิญท่านมาแล้วฟังหน่อยสิ
แล้วก็จำได้เลยร้องเพลงโยมบาลเจ้าขา เป็นการทัก
แล้วก็มีเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่มันทะลึ่งทะลึ่งอะจำไม่ได้แล้วนะ
ซึ่งสมัยก่อนก็เป็นแบบสัปปะดี้ศรีประดนอะ

อะนึกออกมาก็ด่ากรี๊ดกราดโอ้โหสุดสวิงสนุกมาก ก็ถึง
บ้านพักตากอากาศหรือว่าเป็นรีสอร์ทหรือเป็น ไม่
จำได้ตอนนั้นนะที่ไปเนี่ยมันเป็นมันขึ้นไปที่เขา
แต่ก็ไม่ได้สูงถึงเขาใหญ่แต่มันมืด
จำได้เลยมันขึ้นเป็นขึ้นไปแล้วบ้านเนี่ยมันจะอยู่

ที่ลงเนี่ยพอลงจากรถเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย

พอเปิดประตูปุ๊บนี่จะมีเตียงอยู่ตรงประตูพอดีเลย
ก็เดินเข้าไปก็จะเป็นที่นอนที่นอนที่นอน
เพราะนี่เป็นเตียงอยู่หน้าประตูนึกออกป่ะพอต้องไปเข้าห้องน้ำข้างนอกก็ผ่านมาก็เรียกโอ้โหอีนี่
ศพฉันนะมึงอ่านะฝากมาแล้วก็เล่นกันแหมนอนเป็นศพฉันนะมึงอะอีนี่มารดน้ำศพอะเอามือวางอีนี่เขานอนนอนค่ะอะเอามือมารดน้ำศพโอ้ ตาย ไม่เราก็คิดว่ามันง่วงอะก็เล่นตามภา เขา ลักษณะเหมือนเขาเขาเมามาหรือเปล่าหรือว่าไง
ขนองปากกับเพื่อนแล้วก็เล่นกันโอ้อีนี่นอนเป็นศพชนะเดี๋ยวก็ด่าเดินแล้วก็ว่ากันไปใช่ไหม จนจนทุกคนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนั้นกี่ทุ่มก็ไม่รู้จำไม่ได้ละก็ปิดไฟ ก็ได้ยินเสียงดัง ปรากฏว่า
กรัดกรัดเสียงคนกัดฟันอะดังมากเลยอะจนแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะกัดฟัน ก็เปิดไฟก็เป็นอีเนี่ยนอนอยู่เตียงอะนอนแล้วก็ชักตาเหลือก

เฮ้ยมันเป็นโลบ้าหมูก็ถูกก็ช่วยกันจับใช่ไหม

เราก็ต้องพยายามอ้าง้างปากเขา
แต่ความที่มันแรงมากกับตัวเขาเล็กนะ

คิดดูสิ เออมันแรงเยอะขนาดนั้นนะนึกออกไหมแต่ก็ ฮะ

มันไปด้วยเนี่ยมันบอกว่าใครมีพระบ้างอะนึกออกไหม พอดีเพื่อนอีกคน ใครมีพระบ้าง
มีเขาจะเอาพระเนี่ยถอดคอแล้วก็ไปคล้องอีนี่ นึกออกมา พอคล้องอีนี่อีนี่ก็ร้องกรี๊ด แล้วก็ออก

ตอนที่มันลงมาจากรถมันเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน
มันก็จะมาบอกพวกเราพอดีมันสะดุดก้อนหินที่จะลงข้างล่างอะ
มันสะดุดปุ๊บมันก็เลยไม่ได้อาจารย์พูดก็ไม่ได้พูด
ก็เลยเดินมาถึงป้าหน้าบ้านเสร็จก็เวียนหัวมาก

เสร็จปุ๊บเขาก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นเขาบอก

เป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าพวกมึงทำให้ลูกกูตื่น

ฉะนั้นคืนนี้กูจะไม่ให้พวกมึงนอนเลย
แล้วได้นอนไหมคืนนั้น หลังจากนั้น ไม่ได้นอน

ชักอีกรอบหนึ่งนึกออกไหม เออ แล้วก็ชักอีก

แล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อจุอีจุเขาก็เลยช่วยไปนอนทับอียอยทั้งตัวอย่างนี้เลย
นึกออกไหมขึ้นไปกดแล้วมันดิ้นมากก็ลงไปนอนทับอีวัยนี่เลยไง
นอนทับไปเสร็จปุ๊บอีจูบอกว่าแกใช่เป็นอะไรกัน
นี่อีกคนนึงนะที่ทับตัวผีนะบอกแกจะไปรู้ฉันชาผมไม่เท้า
ลงไปนอนชักเลย กระโดดลงไปทับตัวใหญ่ทับเสร็จปุ๊บสักพักคุณจูบอกฉันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนชาที่ปลายแม่เท้า ใช่อีจูนี่ลงไปทับเลย

บางคนถ้าอยู่ข้างในเนี่ยมันจะวิ่งออกไม่ได้แต่บางคนอยู่ปลายเท้ามันวิ่งออกประตูได้ไงนึกออกปะ
พอไอ้พวกที่วิ่งออกประตูไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยอย่าวิ่งไปมันมืด
พออีโป้บอกวิ่งไปมืดหันมาเจออีไวตลกมากเลยอะ
พอมาหาเจออีวัยเป็นผีที่เป็นผีโต๊ะแรก ตกใจวิ่งกลับมาบ้าน
ฉันฟังฉันก็ขำมากเลย
แต่ตอนนี้มันขำนะแต่ตอนนั้นไม่ขำ
ตอนนั้นไม่ขาวแบบเสร็จปุ๊บ คุณจุ

ก็เลยฟื้นขึ้นมาเสร็จก็บอกว่าเออไม่รู้เป็นอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าพอไปทับไปไวเนี่ยแล้วมันชาที่เท้าแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกแล้ว

ก็ยังไม่จบทีเดียวนะแต่นั้นก็กี่โมงก็ไม่รู้เราก็จำไม่ได้แล้ว
แต่รู้ว่ามันมันนานมากเลยนะก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยจนสักพักหนึ่งเนี่ย
คนชื่อวัยเนี่ยคืออยู่ดีก็พูดขึ้นมาลอยพูดมาเฉยนะบอกว่าเออจะไปแล้วนะ
บอกจะไปไหนวะแล้วก็ถาม เรื่องออกปะบอกเออ จะไปแล้วนะ อืม
บอก เจ้าที่มาบอกเจ้าที่ที่เนี่ย มาบอกให้ไปแล้วบอกขอโทษนะพูดอย่างเงี้ยเออ

เจ้าที่นี่มาได้บอกว่าพรุ่งนี้ไปทำบุญให้หน่อยนะอยู่กิโลสี่

พรุ่งนี้ไปทำบุญให้หน่อยนะ อยู่ที่ กิโลสี่ กิโลสี่
แต่พอบอกพอพอล้มตึ้งไปเลยหนุ่มใช่ไหมอัศจรรย์มากตลกมากเลย

เหตุการณ์วันนั้นถึงวันนี้สามสิบกว่าปีแล้วนะ
ถ้าวันนั้นเราตัวเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เราไม่เชื่อนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
คนสิบคนเห็นเหมือนกันหมด
มันต้องมีสิ่งลี้ลับมันต้องมีศัยศาสตร์
เราเชื่อในวันนั้นกลัวมากทุกคนกลัวหมด

ตื่นเช้าก็เข้ามาในเมืองเช่ารถกันแบบว่าไม่ไหวแล้ว

พระที่นั่นนะพระท่านยังบอกว่า

อาจจะแบบเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้การไม่ได้รับได้รับการทำที่ทำที่ถูกพิธี
อาจจะเป็นไปได้ที่วิญญาณเขาอาจจะวนเวียนอยู่แถวนั้น
แล้วเราก็คงคึกขนองมั้ง
วันนั้นก็คงพูดเมาส์กันแบบเมาส์แตกเมาส์แตกนะ
ต้องเข้าใจนะฮะว่าจะจะจะป่าแตกไหมล่ะเออ
มีคนคนก็ต้องเฟี้ยงของใส่อะนะคะคุณ

ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอก ก็ทำสัง
ทานนะแล้วก็ทำ อังสะเขาเรียกอังสะนะแบบว่าเป็นแบบว่าผ้าห่มพระอะไรอย่างเงี้ยก็
ทำทำแล้วก็พระท่านก็บอกว่าอะ

ใช่ไหมก็ให้เอาของเนี่ยไปไหว้ที่กิโลสี่
เงี้ยตามที่ผีบอกอะว่า เขาบอก เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้ อ๋อเขาบอกด้วยเหรอ เขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าเขาเกาะรถตามขึ้นมาเขาบอกว่ากูไปแล้วนะเจ้าที่มาไล่
เนี่ยขอโทษเนี่ยแต่พรุ่งนี้ไปทำบุญให้หน่อยนะ

ก็เลยทำอังสะพระเนี่ยผ้าผ้าผ้าจีวรพระนี่ไปไปไปทำบุญแล้วก็
พอทำตรงกิโลสี่ปั๊บเนี่ยคนแถวนั้นอะ

เหมือนแบบรถชนตายโดยไม่รู้เป็นใครอะไรเขาบอกนะ

แล้วที่อัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งคือว่าพอเราพอเราลงจากบ้านหลังนี้
กลับไปที่ปากช่องใช่ไหมคะเราก็ไปเล่าให้กับเพื่อนฟัง
นี่เพื่อนของเพื่อนอีกคนนึงซึ่งมันหาว่าเราเนี่ยโกหก
เหมือนประมาณว่าเราก็ไปเล่ามันบอกเฮ้ยเมื่อคืนฉันไม่ได้นอนเลย
ทั้งคืนพวกฉันไม่ได้นอนเลยพวกฉันโดนผีหลอก
เพราะว่าเนี่ยผีเกาะรถมาจากกิโลสี่เนี่ยทำให้พวกฉันไม่ได้นอนเนี่ย

แต่ด้วยความขนองของพี่นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้ว
เห็นบอกพี่ยังมีเรื่องราวของการเล่นผีถ้วยแก้ว
คือจริงแต่ตอนเด็กเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเรื่องแบบนี้มากพี่ชอบ

จำได้เลยว่าตอนนั้นพี่ไปเช่าหอพักอยู่ตรงบางกระบือ
เป็นหอพักแถวบางกระบือ อยู่กันกี่คน เป็นหอพักอยู่บางกระบือ

มีใครบ้างพอจำได้ไหม คุณจอม เอ่อ

พี่จอม นะ ใช่ก็คือมีเพื่อนอยู่หลายคนมากเลยนะฮะตอนนั้นนะแล้วตอนนั้นนะเราชอบเที่ยวกลางคืนกัน เธียเตอร์ เจ้าของร้านเธียเตอร์เนี่ยแหละ
เราเที่ยวกลับมาตอนกลางคืนเนี่ยพวกเพื่อนเนี่ยก็ฉากเล่นผีถ้วยแก้วกัน
เขาก็เล่นกันคือหอพักเนี่ยมันจะเป็นตรงกลางมันจะเป็นที่ว่างโล่งนั่งเล่นอย่างเงี้ย

แล้วตรงข้ามหอพักอันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นตลาด

แล้วบนดาดฟ้าของตลาดบางบึงเนี่ยจะมีศาล
ซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่าเป็นสารอะไรก็มองก็ตรงเห็นกันอย่างนี้
หมายความว่าตึกของพี่อยู่นี่ ตลาดตึกตลาดอยู่นี่ พี่อยู่บนห้องเนี่ย ใช่ ใช่ตึกก็เป็นลานใช่
พี่มองมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพี่จะเห็นเลยว่ามีสารภูมิอยู่ตั้งอยู่บนยอดตึกตลาด
ใช่อยู่ภายใต้ตลาด แล้วตรงกลางแล้วตรงวันนั้นเขาเล่นผีถ้วยแก้วก่อนเนี่ยเขาก็เล่นข้างนอกอ่า แล้วไงต่อ
ตรงที่ลานซักผ้าแล้วมันเป็นห้องนี้มันก็ซักผ้าตรงนี้
วันนั้นคืนนั้นนะพี่กลับมาจากเที่ยวกันเนี่ยเขาก็เล่นผีถ้วยแก้วกันอยู่
พี่ไก่จอมเนี่ยก็ซักผ้าจับได้เลยก็นั่งซักผ้ากันเพื่อนก็เล่นผีถ้วยแก้วกัน
เล่นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เอ่อมีคนไอ้ผีนี่มันก็มาเข้าในผีถ้วยแก้วเนี่ยบอกว่า
ให้พวกมึงเลิกถ้ามึงไม่เลิกตาย
แต่ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เล่นนะพี่ซักผ้าอยู่ กูเอาอย่างนี้ คือเดินไปคำว่า
กูชื่อดำถ้ามึงไม่เลิกตาย
กูชื่อดำ ถ้า มึงไม่ เลิก ตาย เออ ถ้า มึงไม่เลิก ตาย เออ

พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะตอนนั้นพี่ซักผ้าอยู่ ซักผ้ากับพี่จอม
ซักผ้าอยู่กันเพื่อนเขาก็เล่นอยู่กันใช่ไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ย
ผีอะไรวะแต่เพื่อนบอกว่าไม่เอาว่าเปลี่ยนคนจับดี

เนี่ยไปจับมั่งซึ่งพี่ก็ว่าอะไปจับนึกออกมาแล้วแล้วก็
ไปจับแล้วก็ไปจับแก้วอุ้ยแก้วมันก็

อะไรวะ แล้วเป็นดำอีกไหมชื่อดำไหม
กูชื่อดำ ถ้าเออถ้ามึงไม่เลิก อีกแล้ว

มันก็ขึ้นมาบอกมันก็บอกว่าเฮ้ยเล่น

พ่ออะไรวะศาลเจ้าพ่อดำ เออ ว้าย บอกศา
เจ้าพ่อดำอยู่นู่นมึงเล่นได้ยังไง เออเล่นได้ไงมันก็ด่าเลยบอกอุ้ย ต้องไปขอ
ต้องไปถึงจุดทูปเนี่ยไปขอ

พี่มนต์ก็เจอหลายอย่างเนอะ

ก็แล้วแต่เนี่ยเราสิ่งสิ่งที่เราควร

นะฮะสองเราห้ามส่งเสียงดังโดยท

มีอะไรเราต้องห้ามเสียงดังแล้วก็ห้ามพูดจาลบ
หลู่อะเพราะเราพูดคือความที่เราเป็นเด็ก

รบกวนเขาเพราะว่าเราเนี่ยทำให้ลูก

เรามาเพื่อคืนนี้เขาจะไม่ทำให้เรา

ซึ่งเราก็รู้เลยว่าจริงๆนะเรื่อง
มันเป็นเรื่องจริง และทำให้เราเนี่ยเรื่อง

พระ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ ไม่เคย
คุณพกพระ แต่พระองค์นี้พี่

พระพระองค์นี้เนี่ยคือพี่เนี่ยได้มาตอนเ
เด็กเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นเป็นนายด่านอยู่
ที่ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดนะฮะซึ่ง

ไหมคะตอนนี้พอชาวบ้าน
พอเขาได้ได้ปลาเขาเป็นชาวประมง

นี่แม่เนี่ยก็ได้ปลามาตัวหนึ่งซึ่ง
ปลาเป็นปลาทะเลปลาอะไรก็จำไม่ได้นะฮะ
ก็มาทำแปะสะกิน กินไปกินมาเขา

ดำๆนะอยู่ในท้องปลา อยู่ในท้อง
อยู่ในท้องปลาในท้องปลาที่เราทานนะฮะตอนแรก

ที่เราโตแล้วเห็นเห็นเราเนี่ยทำงาน
ทำงานแล้วเราต้องเดินทางไปต่างประเทศ
แม่ก็เลยให้พระองค์นี้มาติด
ตัวไว้ว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยให้เรา
นิมนต์ท่านไปด้วย เพราะว่าเป็นพระรอดได้มาจาก
ในท้องปลาด้วยซึ่งหายาก หายากมี
ปฏิหารเกิดขึ้นกับพระองค์ คือจริงๆอะพี่ไม่เคยเห็นมี

ไปต่างประเทศอะนึกออกไหมฮะหนุ่มเรา

เป็นแบบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเวลาเรา เป็นมิสเตอร์
เข้า immigration หรือเข้าที่ตรวจคนเข้า

นะหรือไปอเมริกาเนี่ยโอ้โหเราก็

กลัวมากเราก็เราก็จะห้อยพระไปแล้วเรา
จะอธิษฐานขอบอกว่าขอให้เราเนี่ย
ผ่านตรง immigration เนี่ยไปโดยที่ไม่
มีปัญหา โดยที่แบบว่าไม่มีอะไรสะ
เลยหนุ่มใช่ไหมว่าพี่นะไปมาทั่ว

เดินทางสะดวกครับปลอดจากทุกอย่าง แคล้วคลาด แคล้วคลาด
พี่รวยขึ้นไหมองค์เนี้ย ใช่ไหมพี่จะได้เงิน ก็น่าจะนะคะ
อย่างง่ายตลอดเวลา ก็จริงๆแล้วมันก็

ปล่าพี่มดดำเออเนาะ ต้องพึ่งอย่าง พึ่งบางทีไป

จะเป็นเรื่องราวของเพื่อนถูก

นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ

ช่วงของดีทีเด็ด

ไปแก้บนด้วยวิทยุทรานซิสเตอร์
พักกันสักครู่ฮะ เหรอ